ดูบนท้องถนนกันบ้างค่ะ นะคะในท้องถนนวันนี้เนี่ยมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งซิ่งมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมแล้วก็ขับซ้ายทีขวาทีปาดไปปาดมาแล้วก็ไปเฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของสาวยาคูที่เขาขับมาดีๆจนล้มลงนะคะครับ
หลังจากนั้นก็ขับหนีไปซึ่งล่าสุดเนี่ยคนขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้เข้ามอบตัวแล้วค่ะ
แหมล่อน จริงแล้วพอคุณเอ้ย นี่ค่ะ นี่
คือคลิปนี้ตอนที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์คนวิจารณ์เยอะเลยนะ
เพราะว่าคือพอเฉียวชนเขาล้มไปแล้วเนี่ย

ขี่ไปต่อเลยนะคะนี่คือภาพที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเขาโพสต์เอาไว้

คือรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเขาขับมาตามปกติ
พอเจอแบบนั้นก็ล้มนะคนเจ็บไปนอนกองกับพื้น
เมื่อกี้ขวดนมเปรี้ยวกระจายเกลื่อนเลยนะคะ
คนขี่รถที่มาเฉียวเขาก็ไปโดยไม่สนใจเลยนะคะ
พลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำที่หน้าปั๊มน้ำมันปตท.
ถนนกรุงเทพนนทบุรีมุ่งหน้าไปแยกติวานนท์นะคะ
จังหวัดนนทบุรีล่าสุดผู้ก่อเหตุค่ะ
ก็ไปพบกับตำรวจสพเมืองนนทบุรีแล้ว
ยอมรับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี่รถเฉียวรถชนของนางสาวถิตานันพักควัฒน์สิริสาวยาคู
แล้วเพิ่งรู้ตัวว่าขี่รถไปเฉียวชนรถคนอื่นจากสื่อเมื่อเช้านี้
ก็เลยเดินทางไปพบกับตำรวจเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ดูเรื่องค่ารักษาพยาบาลรวมถึงเตรียมนำรถของคู่กรณีไปซ่อมให้ด้วยนะคะ
ก็หลังจากเลิกงานได้ขับรถกลับบ้านครับ
ก็ขับมาด้วยความเร็วครับ
แล้วก็เหมือนขับตีคู่กันมาความเร็วทั้งสองคัน

ในคลิปที่เห็นก็คือผมปาดปาดปาดหน้าจริงครับ
ไม่แน่ใจว่าผมไปเกาะป้า ครับ
เพราะข้างหน้ารถมันเสียงดังครับ

ผมก็เลยไม่รู้ว่าไปเกาะป้า
แต่พอผมได้เห็นคลิป ได้เห็นอะไร

แต่ผมไปเยี่ยมแล้วหมอไม่ให้เยี่ยมครับ
เนื่องจากเป็นโควิดเขาไม่ให้เข้า
แต่ติดต่อป้าไปรอป้าออกมาครับ
เราจะไปหาที่บ้านครับ
ก็ยังน่าชื่นชมเขานะ
เขาก็มาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาชน
แต่ว่าคือมันก็มาจากกระแสที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไป
ตำรวจเองก็ไปสอบปากคำคุณป้าที่บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล

เป็นรอยแผลถลอกที่ขาใต้เข่าแล้วก็ที่คิ้วเล็กน้อย

แต่รถเสียก็คงจะยังไม่สามารถจะไปทำงานได้นะคะ